นี่เอาจริงนะท้ายเบรกที่แล้วคุณพิรุษที่นั่งข้างดิฉันเนี่ยบอกไว้แล้วว่าอะไร

ดูหน่อยไหมว่าทิมพิโรธเขาพิโรธขนาดไหนด่าคนอื่นไปทั่ว
เชื่อป่ะมีเพื่อนบ้านบางคนบอกว่าฉันขอย้ายหนีละ
ไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากอยู่ใกล้ค่ะ

ยังคว่างของใส่บ้านชาวบ้านเขาด้วยค่ะ
ไป ไป

นอบ

โชว์

อะไรอะไร

เมื่อกี้น้ำแข็งเขาด่าเขาด่าใครอะ
นี่ไงกำลังจะถามว่าแบบไหนอะใครเหรออยู่

ใช่ แล้วดูแบบโวยวายแล้วก็หันแบบเหรอ

นู่นเมื่อกี้มีเดินไกลอยู่คนนึงอะโอ้นู่นนู่นนู่น
ใช่คู่กรณีไหมอะ ไม่น่าใช่หรอก
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเกิดหน้าบ้านคุณผู้ชมมีคนมาอย่างนี้ตลอดอะ

ทำไงอะวันดีคืนดีเดี๋ยวเจออะไรนะไอ้ที่สูบลมยางอะ

จะออกไปทำธุระปั๊บเดินมาปั๊บเก๋าเหรอ
นี่ อืม
ไม่รู้จริงว่าคือด่าใครอยู่นะคะ

นี่แหละที่ดอมเขาบอกไงนายพิโรธทิมพิโรธ

แล้วนะเขากำลังเอะอะโวยวายน่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะด่ากราดชาวบ้าน
แล้วก็คว่างของใส่ประตูก็คือไอ้ที่สูบลมยางนั่นแหละ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองตอนบ่ายค่ะ
คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าสุดทนแล้ว

จะก่อเหตุอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้ไหม
คุณนักข่าวช่วยนำเสนอข่าวนี้ทีเถอะ
นักข่าวของเราโอ๊ยเมื่อวานพอได้รับเรื่องมา
นี่รีบไปตรวจสอบเลยค่ะตอนเย็นไปที่หมู่บ้าน
อยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีไปคุยกับผู้นำชุมชนก่อน

ผู้นำชุมชนคือนางสาวอาพัสราพุกน้อยค่ะ

วันนะจะขี่รถเที่ยวเล่นไปวันแล้วก็เสพยาด้วย
ทิมเขาอยู่กับแม่แล้วก็ลูกมีลูกสาวด้วยนะ
พี่ชายทิมก็ติดคุกคดียาเสพติด
แล้วเวลาที่ทิมเสพยาบ้าเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ
งั้นใช่ไหมอาการอย่างนี้คือเสพยาบ้าใช่ไหมคะ

ก่อนหน้านี้เคยบอกตำรวจให้ไปจับมาหลายครั้งแล้ว

ให้ไปนำตัวในทิมออกมาไปบำบัดหลายรอบ
แต่ว่าทิมก็หนีออกมาทุกครั้งเลย

หวัดระแวงกลัวไงว่าจะถูกในทิมทำร้ายอีก
บางคนนี้คือขายบ้านหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนำตัวทิมไปรักษาไปบำบัด
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากไปกว่านี้นะคะ